มุมหนึ่งก็ทำให้ได้เห็นว่าสังคมน่าอยู่แล้วก็ยิ้มได้ค่ะ
คุณผู้ชมอีกมุมหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มาเตือนเหมือนกันนะคะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่คุณพ่อคุณพ่อค้าท่านนี้คือแขนพิการนะคะ
ขายลอตเตอรี่เปิดร้านขายของชำไปด้วยแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยขายลอตเตอรี่
เล่าให้ฟังบอกว่าจู่มีเงินโอนเข้ามาในบัญชีของแกแสนกว่าบาท
ทีนี้ก็เลยไปปรึกษากับกำนันในพื้นที่บอกว่า
ช่วยหน่อยไปโพสต์โซเชียลตามหาเจ้าของให้หน่อยอยากจะคืนนะคะ
คุณพ่อค้าขายลอตเตอรี่ท่านนี้ชื่อว่า นายสมศักดิ์ใจแพรอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ร้านของแกตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลคลองตันอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าก่อนเที่ยงของวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
จู่ก็มีเสียงเตือนจากโทรศัพท์มือถือบอกว่า
มีเงินเข้าบัญชีของท่านจำนวน หนึ่งแสนสามพัน กับอีกหกร้อยบาท
ทีนี้มันตรวจสอบได้ไงว่าต้นทางใครโอนมาให้เราใช่ไหมทีนี้ตรวจสอบไปค่ะ
ปรากฏว่าผู้โอนมาเข้าบัญชีของคุณลุงเนี่ยชื่อว่านางสาวอมรรัตน์ ก็เลยเอาละได้ทีละ
สอบถามทุกคนในบ้านว่ามีใครให้คนโอนมาให้หรือเปล่าแสนกว่าบาทเนี่ย
ทุกคนก็ไม่ทราบนะคะว่าเงินเนี่ยเป็นเงินของใครแล้วใครให้โอนมาก็คือปรากฏว่าหาที่มาไม่ได้นะคะ
จากนั้นก็เลยรีบไปปรึกษากับนายชัยยศสุขสาครกำนันตำบลคลองตัน
บอกว่าช่วยหน่อยประกาศตามหาเจ้าของเงินที่โอนมาหน่อยประกาศผ่านทางโซเชียล
เพื่อต้องการจะคืนเงินให้กับเจ้าของอันนี้มุมแรก
มุมที่สองคุณลุงบอกว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้เงินที่โอนมาเป็นเงินผิดกฎหมายหรือเปล่าถูกไหม
ถ้าเกิดว่ารับโอนมาแล้วเอามาเป็นของตัวเองแล้วเงินผิดกฎหมายเนี่ย
ถ้าเกิดว่าปปงตรวจสาวย้อนกลับมาคุณคะถึงขั้นว่าโดนยึดทรัพย์ได้นะ
ถูกไหมถ้าเป็นเงินผิดกฎหมาย เพราะตอนนี้คุณลุงบอกว่าผ่านมาสองวันแล้ว
ก็ยังไม่มีใครติดต่อหรือมาแสดงตัวเป็นเจ้าของฟังข่าวเราแล้ว
ใครรู้ว่าเป็นเจ้าของเงินจำนวนนี้ หนึ่งแสนสามพันหกร้อย บาท
ไม่รู้ว่าท่านโอนผิดหรือเปล่าถ้ารู้ตัวแล้วติดต่อกลับไป

ก็อยากทราบว่าได้มีเขาได้โอนเงินมาตั้งแต่วันที่สิบแล้ว
เป็นเวลาสามวันแล้วจะไม่มีใครได้แจ้งมา
จึงจะได้ไปแจ้งความที่สถานีบ้านแพ้ว เพื่อเขาจะเดือดร้อน
รายการเงินแล้วโอนผิดมายังไม่มาติดต่อ
จึงกลับไปแจ้งความที่สถานีอำเภอบ้านแพ้ว
อันนี้เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับที่โอนเข้าบัญชีมา
หนึ่งแสนสามพันหกร้อยบาทถ้วน คือเราต้องการประกาศ
ต้องประกาศประกาศหาเจ้าของที่แท้จริง
การนะฮะจิตใจดีมากประกาศตามหาเจ้าของนะคะ
คุณลุงทำถูกแล้วทำถูกที่สุดที่สุดอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วอะค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลุงเนี่ย
เอาเงินจำนวนนี้เก็บไว้เป็นเจ้าของเองนะคะ
เวลาเจ้าของเขาตามหาตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าผิดนะ

ส่วนใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของเงินนะติดต่อคุณลุงไปได้เนี่ยนะคะ